ปัจจัยหนึ่งก็คือบรรดากองเชียร์นะครับ
ติดตามได้จากรายงานพิเศษของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
ที่มักจะคอยตามเชียร์การแข่งขันนอกบ้าน
ของยอดทีมฟุตซอลอันดับหนึ่งของเมืองไทย
อันเป็นที่รักของพวกเขา
เกิดจากการแยกตัวออกมาจากกลุ่มเชียร์ฟุตบอลสนามใหญ่
เพื่อต้องการสร้างกลุ่มแฟนบอลโต๊ะเล็ก
ของชนบุรีให้มากยิ่งขึ้น
เมื่อสองปีแล้วเราเชียร์เป็นของฉลามหลังโก
พอมาขึ้นปีสองพันสิบหกปุ๊บเราได้แยกกลุ่มออกมา

คือเราจะเชียร์ด้วยพลังออกมาจากข้างใน

แต่ออกมาที่ออกมาเยือนเขาอย่างนี้เริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นแล้วฮะ

ก็อยากให้เข้ามาช่วยกันเชียร์เยอะครับ

หนึ่งก็เป็นทีมบ้านเกิดของพวกเราทุกคน

แต่กองเชียร์ของเรายังยังไม่ถือว่ายัง

แต่กองเชียร์เขาแน่นหนาแน่นกว่าเรา

นักฟุตซอลดีกรีทีมชาติไทยของชลบุรีบลูเวฟ
ได้พูดถึงความสำคัญของกลุ่มกองเชียร์

มีก็เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของทีมครับ

เราก็อาจจะไม่มีกำลังใจในการเล่น

ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่ทุกคนนะครับ

ที่ทำให้นักเตะของเรามีกำลังใจ
แล้วก็มีพลังที่จะลงไปสู้
เสียงเชียร์ของกลุ่มอุลตราบูเวฟ

ของขุนพลนักเตะชนบุรีบลูเวฟทุกคน

ให้ก้าวไปสู่ชัยชนะและความสำเร็จ
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน